เช้าแล้วเราเล่าเรื่องลี้ลับได้ อ่าพาคุณพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องลี้ลับแสดงว่าดิฉันกลัวใช่ไหมพูดผิดพูดถูก อ่าน อ้าวผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเป็นสาวโรงงานอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านช่วงกลางคืนสามทุ่มแล้วเธอบอกว่าขี่ผ่านต้นไม้ใหญ่ต้นนี้นอืม มัน ลี้ลับมากไงมันลี้ลับมากเหลือเกิน เออี่นี่ชี้ให้ดูนะต้นนี้ เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเงา
นั่งอยู่บนต้นไม้หลังจากนั้นพอเธอขี่ไปใกล้ค่ะ
เงานี้กระโดดลงมาคร่อมซ้อนท้ายเธอ
ลักษณะเหมือนขอไปด้วย เธอบอกแบบนี้นะเธอบอกเธอเห็นจริงๆ เหรอ
ไม่ได้ง่วงไม่ได้เมาไม่ได้อะไรทั้งนั้น
ตอนกี่โมงคะ สามทุ่ม ไม่ดึกมากไม่ดึกมาก
นางสาวเจนจิตอุตสาการอายุสามสิบหกปีนะคะ
เธอบอกเธอเจอเรื่องสุดหลอนแล้วก็เอามาเล่าให้พี่น้องฟัง
พี่น้องก็มาเล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟัง
ผู้สื่อข่าวเราก็เลยอยากจะไปพิสูจน์
เธอก็พาไปดูเลยนะจุดนี้เลยค่ะ
ถนนนี้มันเป็นถนนระหว่างบ้านภูนศุกร์กับบ้านหนองจอก
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ
เธอบอกว่าสามทุ่มวันศุกร์ที่ผ่านมา
ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านหลังเลิกงานนี่แหละ
ขี่มาถึงจุดนี้มันเป็นทางโค้ง
ตอนแรกรู้สึกวิวก่อนวิวในท้อง
หายใจแบบไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่
ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรก็ขี่ต่อไปไม่ไกลนัก
เงาดำรูปร่างใหญ่นั่งอยู่บนต้นไม้ข้างทาง
จากนั้นเงาดำนี้กระโจนลงมานั่งคร่อมรถของเธอ
ลักษณะใช้มือเกาะไหลด้วยเหมือนจะขอไปด้วย
ตอนนั้นรู้ตัวทันทีแน่แน่แน่กุ๊กกูแน่นะคะ
พอตั้งสติได้พูดไปว่าไม่ใช่ญาติพี่น้อง
อย่ามารบกวนอย่ามาเกาะอย่าตามไปเลย
ขอร้องแบบนี้ก็ตั้งสติ หมายถึงคุยกับผีเหรอ
คุยกับผีคุยกับผีคือตั้งสติได้ไง
นั่งซ้อนท้ายกันไปสักพักนึงแล้ว

หลังจากนั้นค่ะรีบเลยรีบ

พอกลับไปถึงบ้านแล้วสั่นตัวสั่นงันงกเลย
บอกแม่แม่ผีหลอกผีหลอกหนูผีหลอกหนู
แม่ก็เลยใช้ข้าวสารทำพิธีปัดเป่าไล่
ฟู้ไล่สิ่งไม่ดีไล่วิญญาณที่ติดตามมา

พอมาถึงตรงโค้งโค้งตรงเนี้ย
ก็คือเริ่มรู้สึกวิวแล้ว
วิวเราจนขับไปถึงต้นไม้ต้นใหญ่ตัวนั้น
เหมือนมีเงาเงาดำกระโดดลงมาเกาะขึ้นรถอยู่ข้างหลัง
เลยก็เลยบอกก็เลยบอกก็เลยสะบัดสะบัดแขนก็เลยบอกว่าไม่ใช่ญาติพี่น้องกันก็คือ
อย่ามาอย่ามารบกวนอย่ามาอย่ามาเกาะอย่ามาติดตาม
ขนลุกขนลุก ทุกครั้งถ้าขับผ่านเสนีจะขนลุก
เรารู้สึกว่าแบบ รู้สึกกลัว

ตรงนี้เขาเคยมีคนยิงโดนยิงตาย

หลายคนสงสัยเอาแล้วเส้นนี้ปกติไม่ได้ใช้เหรอ

บอกว่าปกติไม่ได้ใช้เส้นทางนี้จริงจริง ค่ะ
ที่เลือกมาใช้เส้นทางนี้
เพราะเส้นทางที่เธอเคยใช้ปกติ
เห็นแล้วว่ามันเกิดอุบัติเหตุ

วันนั้นก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้เส้นทางนี้

เคยแต่ได้ยินหนีเสือปะจราเข้
หนีคนตายเจอผี

ขณะเดียวกันค่ะก็ต้องไปถามคนที่อยู่แถวนั้น
ว่าเคยเจอลักษณะเดียวกับคุณเจนจิตไหม
คุณเจนจิตอาจจะเป็นขาจรมาเจอ
หรืออาจจะง่วงอาจจะมีอาการอะไรหรือเปล่า
ถามคนแถวนั้นซิคนแถวนั้นเคยเจอไหม
ไปถามคุณชูชีพศรีชุมแสงเป็นเจ้าของฟาร์มหมู

ที่บอกว่ามีเงาดำกระโดดลงมา

จิตไม่ใช่คนแรกหรอกที่ถูกหลอก
เพราะว่าที่ผ่านมามีคนเคยเจอลักษณะแบบนี้

หลายคนบางคนเนี่ยเจอผู้หญิงใส่ชุดไทยนั่งอยู่บนต้นไม้

เดินมาขออยู่ด้วยหน่อยขออยู่ด้วยหน่อยบอกแบบเนี้ย

หลังจากนั้นนะคะเจ้าของฟาร์มหมูคุณชูชีพเนี่ย
เพราะคิดว่าเขาคงไม่มีที่ไป
อ้าวใจดีจังเลยฟังเสียงเจ้าของฟาร์มหมูหน่อยค่ะ คนบ้านหนองจอกน่ะนี่แหละมันคนเห็นคนแรกมันไปต่อยมวยเห็นนั่งอยู่บนกกยากระบุ นั่งผม
เขาไปขออยู่กับบ้าน เขาบอกคนคนที่เห็นก่อนหน้านี้ก็
อย่างที่บอกไปใส่ชุดไทยเป็นผู้หญิงผมยาวเลยนั่งอยู่บนต้นไม้
แล้วก็ลงมาบอกว่าขอไปอยู่ด้วย
เออเอาเจ้าของฟาร์มหมูย้ำว่าเรื่องผีหรือเรื่องวิญญาณที่มาปรากฏให้เห็น
เขาไม่ได้มาร้ายนะอาจจะมาขอส่วนบุญ

ดีไม่ดีมาให้โชคให้ลาบนะ

เขาบอกว่าแต่ว่าก็เป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่ากลัวว่าบางคนจะขวัญอ่อน
ถ้าขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วถ้าตกใจตกข้างทางเดี๋ยวมันเป็นอุบัติเหตุได้เนอะ